ขยับต่อแต่ยังอยู่ที่เรื่องผลสืบเนื่องของโควิดนะฮะ
หลังจากโควิดมาถล่มประเทศไทยถล่มโลกเนี่ย
มีบ้านเรานี่แหละที่ไม้ด่างเนี่ยขายดิบขายดีราคาแรงเหลือเกิน
รอบนี้เนี่ยเป็นบอนสีฮะบอนสีสายพันธุ
ว่าบอลสีจงอางเผือกเหมือนจงอางเหรอ
ชื่อพันธุ์เป็นอย่างนี้บอลสีจงอางเผือกเจ็ดแสนไม่ขายหนึ่งล้านสายหน้าให้เลย
ก็ไม่ขาย เออเนี่ยแล้วเขาซื้อมาเท่าไหร่รู้ไหมแปดพัน จริงเหรอ
ฮะพี่ ไม่ขายเพราะนี่คือไม้มงคล กำไรเยอะแยะขนาดนั้น
บอลสีจงอางเผือกของพี่เรียกพี่เลยละกัน
ชมบงกฎจิรวัตรวิจารณ์อายุ ห้าสิบสี่ ปี บ้านอยู่ที่ตำบลบ่อแสนอำเภอทับปุด ค่ะ
จังหวัดพังงาซื้อมา แปดพัน มีคนเห็นพอเห็นในโลกโซเชียลมีเดีย
เฮ้ยนี่มันคือบอลฮะนี่มันคือบอลสีจงอางเผือก
เป็นรูปที่มีความสมบูรณ์ที่สุด เลยอยากจะซื้อ สมบูรณ์นะ
ตอนแรกมีคนเสนอเจ็ดแสนก็ไม่ขายสัก พักใหญ่ๆมีมีร้านร้านต้นไม้อะจากกรุงเทพมหานครบอก ค่ะ
พี่ผมให้ล้านหนึ่งเดี๋ยวผมมาเอาเองเลยล้านหนึ่งก็ไม่ขายเพราะนี่คือไม้มงคล
หวังว่ามันจะเป็นไม้มงคลนำความดีมาให้กับคนในพื้นที่
แล้วจริงเป็นแบบนั้นจริงเพราะว่าแก้จนมาแล้วสามงวด

แก้จนมาแล้วสามงวดคือเพื่อนบ้านมาเนี่ย
มาแอบดูมาส่องดูดูมาดูไปเอ้า
แถมเลขให้อีกต่างหากเดี๋ยวฟังจากคุณชมบงกฎฮะ

เก้าหนึ่งนะ ค่ะบางคนเขาก็บอกว่าเจ็ดสี่ก็แล้วแต่ตาเขา

มันไม่ไม่เล่นนะแต่ว่าถ้าใครมาดูก็ดูดูเอาเอง
แล้วงวดก่อนสามงวดติดมาแล้ว
ที่เป็นการให้เลขแก้จนให้กับคนในพื้นที่มาแล้ว
นี่คือที่ทับปุดจังหวัดพังงานะฮะแต่ว่าของที่
บ้านเขาเนี่ยไม่ได้เล่นเรื่องของสลากกินแบ่งใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ต้องเฝ้านะพี่นะทำไมฮะ นะคะ
หาเวรหายามาเฝ้าถ้าพี่วางนอกบ้านอย่างนี้